จากสาวมาต่อกันที่หนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับพระเอกสายเกลียนของเรา
เนี่ยตอบได้เลยคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากเขาจะมีความสามารถรอบด้านแล้ว

เป็นคนน่ารักเป็นกันเองใช่แล้วก็เป็นคนที่ตลกฮามาก
ซึ่งบอยเองเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
อยากจะสร้างความสุขให้กับแฟนแล้วก็คนดู
อย่างเวลาลงรูปลงคลิปในโซเชียลเนี่ย
ก็จะเน้นแบบขายขำเน้นความฮาแบบคลิปแนวหลุดโลก

ใช่คือเวลาคนมาดูเขาก็จะได้คลายเครียดด้วยอะไรแบบนี้
ซึ่งบอยเองนะคะก็มีตลกในดวงใจด้วยนะ
ไม่ว่าจะเป็นนครชวนชื่นผู้ล่วงลับนะคะหรือจะเป็นแจ๊ดชวนชื่น
รวมไปถึงนักแสดงเพื่อนรุ่นน้องอย่างแจ็คแฟนฉันด้วยจ้า
แต่ถ้าถามว่าบอยบอยอยากเป็นนักแสดงตลกเลยหรือเปล่า
เจ้าตัวบอกว่าโอ้โหพี่ถ้าจะให้เป็นจริงเนี่ยก็คงจะต้องฝึกฝน
เพิ่มภูมิประสบการณ์หลายอย่างเพราะเอาจริงนะโชว์ตลกมันไม่ง่ายนะพี่แจ๊ค

กว่าจะได้แต่ละมุกเนี่ยมันต้องอาศัยจังหวะจะโคนจะโบ๊ะบะแต่ละทีมันต้องดูนะ
ทักษะส่วนตัวหลายๆอย่างมาประกอบเดี๋ยวเราไปฟังบอยปกรณ์พูดเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
หลายคนนะค่อมพี่แจ๊ดพี่บอลไอ้แจ็คโอ้หลายคนผมอย่างอย่างแจ็คอย่างเงี้ย
ผมเคยทำงานด้วยกันเป็นรุ่นน้องผมเคยรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหแม่งไอ้แจ๊คแม่งเก่งว่ะ

เพราะว่าความจริงแล้วโดยส่วนตัวผมก็รู้สึกว่า
อย่างเช่นถ้าใครได้เห็นผมในอินสตาแกรมหรืออะไรอย่างนี้
ผมอยากให้คนที่ได้ดูผลงานของเรา

ผมรู้สึกว่าการสร้างรอยยิ้มให้คนดูคนอื่น

เราก็ดูหลายคนนะที่เป็นพี่ตลกอะ
เราก็รู้สึกว่าโอ้โหเก่งว่ะ อืมนะคะ ก็ต้องฝึกฝนเนาะกว่าจะเป็นตลกได้เนี่ยไม่ใช่